เอมตามใจตุ๊ดกับคุณยายตัวตึงแห่งสุราษฎร์ธานีกันหน่อยนะคะ

แล้วไปเจอคุณยายตัวตึงเข้าเป็นยังไงไปดูค่ะ
ไม่เก๊กันมองข้ามสาวใครดูได้สวย สิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามอย่างนี้ ได้มา เปรียบเทียบสาว ไป ยาย ไหวนะ

รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่ง
หญิงใดมาเปรียบเทียบสาวสุราษฎร์ค่ะ
จริงอะ

ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงตั้งแต่แรก

ไปจับซินเดอเรลล่าไปหน่อยค่ะไป

ชายเรียกเขาวัง เรียกเขาวางแล้วไปยาย

คุณเอวิทยาวัฒน์หรือคุณเอมตามใจตุ๊ดนะคะ
ยูทูบเบอร์คนดังคือไปเล่นคอนเสิร์ต
อยู่บนเวทีที่สุราธานีเลยแล้วก็เจอเนี่ย

ปีนเก้าอี้เหมือนจะกระโดดขึ้นเวทีอยู่หลายครั้ง
ตอนที่แดนเซอร์หนุ่มไปดูเพราะแกคงปีนแล้วอาจจะร่วงลงไปไง
แดนเซอร์หนุ่มก็ลงไปดูยายไหวนะเป็นอะไรไหม
ยายแกก็จะลากแดนเซอร์หนุ่มลงจากเวทีค่ะ

คุณเอมเลยต้องหยุดโชว์ร้องเพลงและหันมาคุยกับคุณยายนะคะ
ตอนแรกตอนแรกก็อ่านเนื้อเพลงก่อนจากตอนแรกร้องอยู่

ก็ขำกันไปรอบนึงเนี่ยอันนี้ รอบสองยายก็ยังไม่หยุดอีก

แบบงงมึนจนสุดท้ายเจ้าชายมาเรียกเข้าวังคือตำรวจมา
คุณเอมก็พยายามประวิงเวลาจนตำรวจเดินทางมาถึงตัวยาย

พาคุณยายไปนะโพสต์นี้เขาบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะคุณผู้ชม
อาศัยตลกไปก่อนดีที่ไม่เป็นอะไรมาก

ขอบคุณพี่ตำรวจข้างหน้าด้วยนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะ
เขาบอกว่าแก้เกมยายเก่งมากเลยค่ะคุณเอม
อารมณ์ได้ดีมากไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง
เอมหัวไวมากปรบมือ
ล่าสุดทีมข่าวเราก็ได้พูดคุยกับคุณเอมนะคะ

เพราะว่ามีคนได้รับบาดเจ็บด้วยก็คือแดนเซอร์เขาว่าแหละ

กาดเสื้อดำในงานก็มีเลือดออก
แล้วจริงคุณเอมก็มีรอยแผลนิดหน่อยเหมือนกันที่หลังมือ

มันก็ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรนะคะ
คิดว่าก็เข้าใจว่ามันคงสนุกมากจริง
อาจจะเมาหรืออาจจะอะไรสักอย่างนี่แหละ
คุณเนมก็บอกว่าคงต้องเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น
แล้วก็ฝากถึงแฟนเพลงทุกคนให้ระมัดระวัง
การแสดงออกที่เกินขอบเขตแล้วก็เป็นอันตรายด้วยนะคะ ก็ขึ้นไป

ใจเราเขาเรียกว่าใจดีสู้เสือ
เราไม่อยากให้งานก่อยถ้าเราแบบอะเบรกเลย
เราเดินลงเลยจริงเรามีสิทธิ์จะเดินลงเลยก็ได้
เพราะเราก็ต้องห่วงความปลอดภัยของตัวเอง
แต่ว่ารู้สึกว่าเราน่าจะเอาอยู่แหละ
คือจริงเราเซฟตัวเองในทุกครั้งอยู่
คนที่มาดูก็ต้องเซฟตัวเองด้วยเหมือนกัน

หรืออะไรแบบสติไม่อยู่แล้วอย่างนี้

แล้วก็การแสดงออกแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน

แต่เราอาจจะตกกระใจไงศิลปินอาจจะตกกระใจ

มาดึงเรามาทึ้งเรามานู่นมานี่มานั่น
ก็แบบว่าอยากให้เซฟตรงนี้นิดนึง

คือมันเอว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะแบบว่าน่าโชว์สักเท่าไหร่ คือในมุมกลับกันถ้าคนที่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่คุณยายที่สูงอายุแล้วเนี่ย เป็นคนเมาผู้ชงผู้ชายชายจากการทำร้ายขึ้นมามันจะยุ่งกว่านี้นะฮะ ใช่ค่ะ และยิ่งถ้ามีอาวุธ